คุณผู้ชมครับยังจำกรณีที่มีคนแชร์คลิปได้

ว่ามีการจ่ายแป๊ะเจี๊ยให้กับผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง

บอกว่าเป็นผู้มนวยการโรงเรียนแถวสามเศษ

วันนี้สพบอกว่าตรวจสอบข้อมูลแล้ว

ผลออกมาคือมีการจ่ายและรับแป๊ะเจี๊ยะ
จริงดังนั้นลงโทษขั้นเด็ดขาดนะครับ
ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หรือว่าสพได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง

ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสามเศษวิทยาลัย
กรณีมีผู้เผยแพร่คลิปวิดีโอ
อ้างว่าผู้ปกครองนำเงินจำนวน สี่แสนบาท
จ่ายให้กับโรงเรียนในห้องทำงานของพอ.
เพื่อจะแลกให้ลูกมีที่นั่งเข้าไปเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริง
ได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็หลักฐานจากผู้ร้องเรียน
พบว่ามีมูลความผิดจริงตามที่มีการกล่าวหา
เพราะว่านโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติเรื่องการรับนักเรียน
ห้ามมิให้มีการเรียกระดมทรัพยากรระหว่างการรับนักเรียน
แต่ว่าจากการตรวจสอบคลิปพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
เป็นช่วงห้ามระดมทรัพยากรที่สำคัญไม่ได้มีการออกใบเสร็จให้ด้วย
แต่มาออกใบเสร็จให้ทีหลังในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน
ถือว่าผิดระเบียบกระทรวงการคลังเกี่ยวกับเรื่องการรับเงิน
คณะกรรมการสอบสวนสรุปเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงครับ
โดยหลังจากนี้สำนักงานเขตพื้นที่การมัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง
จะเป็นผู้ดำเนินการเสนอเรื่องให้ศึกษาธิการจังหวัด
ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง ส่วนประเด็นที่ผู้อำนวยการยังมีอำนาจ
อยู่ในโรงเรียนนั้นเมื่อคำสั่งดังกล่าวออกไปแล้วนะครับ
ปฐจะพิจารณาโยกย้ายนายวิโรธออกจากพื้นที่ทันที
อาจจะให้มาช่วยราชการในส่วนกลางก็ได้ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ